มีคนร้ายเข้าไปนะคะ
แล้วก็ ลักษณะเหมือนกับ

เสียชีวิตหนึ่งนายด้วยนะคะในเหตุการณ์ครั้งนี้

ตำรวจพยายามไล่ล่าตามตัวคนร้าย

ของเมื่อวานนี้ความคืบหน้านั่นก็คือ

ใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะ
ไปยิงถล่มตำรวจจนเสียชีวิต

จุดเกิดเหตุคือป้อมถนนข้ามทางรถไฟ

อยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลนาประดู่นะคะ

ตำรวจโทพิจักรบัวแก้วอายุ ยี่สิบสอง ปี

หมู่นปภปัตตานีของสภ.นาประดู่

นอกจากนี้คนร้ายยังขโมยอาวุธปืน

พยายามไล่ล่าจะไปตามตัวคนร้าย

จุดนี้คุณผู้ชมดูให้ดีตรงที่เราวงเอาไว้

ซ้อนกันมาคันละสองคนนะคะ

ลักษณะเหมือนเห็นคนร้าย
แต่งกายเหมือนสวมผ้าคลุม
คล้ายกับสตรีมุสลิม

ยังไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่

ประชิดตัวสิบตำรวจโทพิจักรค่ะ
ซึ่งท่านไม่ทันระวังตัวนะคะ

ตำรวจโทพิจักรนั้นพยายามต่อสู้กับคน

คนยืนคุมเชิงอยู่ริมถนนหลังก่อเหตุอย่างที่บอก
ขโมยอาวุธปืนไปนะคะแล้วหลบหนีมุ่งหน้าไปตามเส้นทาง
สายตำบลนาเกตอำเภอโคกโพใช้เวลาในการก่อเหตุทั้งหมด
เพียงแค่สี่สิบห้าวินาทีเท่านั้น ทางด้านชุดสืบสวน
คดีความมั่นคงบอกแบบนี้ว่าไปตามหาเบาะแสต่างๆ
และมีความคืบหน้าผู้บัญชาการตำรวจทั้งทหารกระจายกำลัง
ปิดล้อมตรวจค้นตามพื้นที่เป้าหมายทั้งหมดในตำบลนาเกต
ตำบลนาประดู่และตำบลโคกโพรวมไปถึงเขตรอยต่อของอำเภอเทพา
จังหวัดสงขลาตอนนี้รอผลตรวจกระสุนของคนร้าย
เทียบเคียงว่าตรงกับการก่อเหตุในคดีใดบ้าง แต่พฤติการการก่อเหตุ
คุณผู้ชมคะ เจ้าหน้าที่คาดการณ์แบบนี้ว่าน่าจะเป็นฝีมือกลุ่มของนายอับดุลเลาะห์มูดอ
และอาจจะเป็นคนที่สวมผ้าคลุมสีดำนั้นด้วย นายอับดุลเลาะห์บือราเฮง
และนายไซฟุดดินนะคะทั้งสามคน มีหมายจับคดีความมั่นคง
รวมไปถึงก่อนหน้านี้คุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อปีหกสอง
เคยมีคดีการยิงถล่มสภ.นาประดู่มาแล้ว
แล้วคาดว่านี่อาจจะเป็นกลุ่มคนร้ายกลุ่มเดียวกันนั่นเองค่ะ
น่ากลัวมากเลยนะคะ และทำให้เราต้องเสียตำรวจมือดีไปหนึ่งนายด้วยค่ะ